มาดูกรณีอุบัติเหตุกันหน่อยค่ะ
ลูกชายของโหน่งชัชช่าดาราตลกชื่อดังนะคะ

ซึ่งตำรวจเขาได้ภาพนี้มาเขาบอกว่าต้องมีการตรวจสอบภาพนี้
แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยจะต้องมีการตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ของลูกชายโหน่งชาชาชาด้วยก็คือคุณเดียนะคะ
เดี๋ยวเราไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดกันก่อนค่ะ
เนี่ยค่ะคือวินาทีที่เดียกิติภูมิเอี่ยมสุขลูกชายของโหน่งชัชชาดาราตลกชื่อดัง
ชนรถที่เป็นรถมิซูบิชิสีขาวค่ะ ของนายพรพิชิตนฤนาถมนตรีอายุ สี่สิบเจ็ด ปี คือกำลังกลับรถอยู่
ทำให้นายพรพิชิตเสียชีวิต
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่จุดกลับรถคลองแปดมุ่งหน้าขาเข้ารังสิตอำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีนะคะ
ช่วงสักประมาณตีหนึ่ง นายชูศักดิ์เอี่ยมสุขหรือโหน่งชัชช่าไปที่เกิดเหตุเลยค่ะ
ซึ่งก็เล่าให้ฟังว่าลูกชายเนี่ยกลับจากร้านก๋วยเตี๋ยวที่จังหวัดนครนายกกำลังจะกลับบ้านพักแถวแถวรังสิต

เบื้องต้นอาการของลูกชายคุณโหน่งชัชช่ายังรู้สึกตัวดี
ส่วนเรื่องคดีก็เป็นหน้าที่ของตำรวจ
คุณโหน่งบอกว่ายืนยันว่าน้องเดียลูกชายเนี่ยขับมาทางตรงนะคะ
แต่ตำรวจบอกว่าดูจากภาพแล้วเนี่ยรถ บี เอ็ม ขับมาค่อนข้างจะเร็ว
ตำรวจพิสูจน์หลักฐานตรวจสอบสภาพรถทั้งสองคัน
แล้วก็จำลองเหตุการณ์ดูร่องรอยความเสียหายของรถ
ก็รวบรวมเป็นหลักฐานในการดำเนินคดี
พันธุ์ตำรวจโทบุญเรืองพันธนูสารวัตรสอบสวนตำรวจภูทรธัญบุรี
ก็ไปสอบปากคำนายกิติภูมิหรือน้องเดียลูกชายโหน่งชัชชา

แล้วก็ให้เจ้าหน้าที่ตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ด้วย
ทั้งของนายกิติภูมิและผู้ตายเพื่อประกอบสำนวนคดีค่ะ

ญาติจะไปรับศพพรุ่งนี้เก้าโมงเช้านะคะ
เพื่อนำไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดอายิการามคลองเก้า

พร้อมจะเดินทางไปงานศพของผู้เสียชีวิตค่ะ